คนร้ายฆ่าข่มขืนหญิงวัยเจ็ดสิบปีคาบ้าน
ตำรวจรวบตัวเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนในคดีนี้นะครับ
เหตุนี้เกิดขึ้นที่บ้านตะค้อที่ตำบลพรสำรานอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
โดยเหตุนั้นเกิดขึ้นกับหญิงวัย เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่านอนเสียชีวิตในท่านอนหงาย
มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายและก็ใบหน้าหลายแห่ง
เชือกไนลอนพาดไว้บริเวณลำคอ
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบร่องรอยคล้ายถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างผู้เสียชีวิตส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยเป็นเยาวชนชายอายุประมาณ สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่รวบตัวได้ขณะที่อยู่บริเวณป่าอ้อยท้ายหมู่บ้าน
และควบคุมตัวไว้ที่สพคูเมือง
ก่อนที่จะยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับอีกครั้งครับ
ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณยายที่เสียชีวิต

จนกระทั่งหลานชายแต่งงานไปอยู่กับภรรยาต่างหมู่บ้าน
ในช่วงหลังผู้ตายก็เลยอยู่คนเดียวมาโดยตลอดครับ
ในคืนเกิดเหตุคาดว่าน่าจะเป็นช่วงกลางดึก
มีเพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องแล้วก็เงียบหายไป
แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
จนกระทั่งรุ่งเช้ามีคนมาเรียกแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ

เพื่อนบ้านมาเรียกแล้วไม่มีใครตอบ
ธรรมดาคุณยายก็จะตะโกนบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยนะครับ
เพื่อนบ้านก็เลยไปข้างหลังบ้าน
พบว่าประตูหลังบ้านเปิดอยู่
แล้วก็ไปพบว่าคุณยายนอนเสียชีวิตแล้ว
ตัวของน้องสาวคุณยายบอกว่ารู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ไม่เคยมีเรื่องร้ายแรงอย่างนี้มาก่อนเลยฮะ